ก็เลยโดนรถบรรทุกเฉียวชนเข้าเนี่ยนะคะจนเขาบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจสนบางเขนพร้อมกับอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงก็เข้าตรวจสอบ
เหตุชายคุ้มคลั่งคลุ้มคลั่งแล้ววิ่งไปมาบนถนนประเสริฐมนูลกิจหรือว่า
ถนนเกษตรนวมินทร์มุ่งหน้าก่อนลงอุโมงค์เกษตร แขวงเสนานิคมที่เขตจตุจักรกรุงเทพนี่แหละค่ะ ครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ช่วงต่อหม้อที่เจ็ดนะคะก็พบชายวัยรุ่นคนนี้เนี่ยสภาพคือเปลือยเลยค่ะ
นอนตะแคงบาดเจ็บอยู่นะคะ หน่วยกู้ชีพศูนย์เอราวัณก็เลยไปช่วยเหลือปฐมพยาบาล ครับ
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะทราบชื่อคือนายชัชนัน
อายุ ยี่สิบ ปี นิสิตชั้นปี สาม ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ
บาดเจ็บก็คือแบบปากแตกนะคุณนะ
คือโดนเฉียวแล้วก็คงล้มลงอย่างนี้นะ
ทีนี้ใกล้ๆกันพบรถบรรทุกหกล้อทะเบียน เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพ
สภาพหน้ารถมีรอยบุบด้วย
นายนพรัชวงบุตตาอายุ ยี่สิบแปด ปีคนขับก็ยืนรอพบตำรวจค่ะ
คนขับให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ขับรถบรรทุกขนขี้เลื่อยมาจากปฐุมธานี
จะไปส่งให้ลูกค้าที่นครปฐมก็ใช้ถนนเส้นนี้อยู่แล้ว
พอมาถึงช่วงต่อหม้อที่เจ็ดชายวัยรุ่นคนนี้แก้ผ้าเปลือย
กายวิ่งไปมากลางถนนระยะห่างจากรถประมาณห้าสิบเมตรค่ะ
เขาบอกว่าคนขับรถเนี่ยบอกว่าพยายามชะลอความเร็วแล้วนะ
แต่จู่ชายคนนี้วิ่งพุ่งมาตัดหน้ารถเขาเนี่ย
ก็เลยถูกรถชนไปส่งผลให้คนนี้เขาบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ทางคนขับรถเขาก็เลยต้องรีบแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือค่ะ
แล้วคนขับรถก็ยังบอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความนะคะ อือฮึ
ด้านแฟนสาวของคนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บก็มานั่งดื่มสุรากับกลุ่มเพื่อนที่สถานบันเทิงย่านเกษตรนวมินทร์นี่แหละ
จากนั้นช่วงประมาณตีสองตัวเองโทรศัพท์หาผู้บาดเจ็บหลายครั้ง

เพราะอยู่เดินออกจากร้านไปเดินออกจากวงเล่าไป

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนเขาก็รอให้ผู้บาดเจ็บรู้สึกตัวจำความได้อะไรก่อน
ก่อนจะเรียกมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าแฟนสาวกับแฟนสาวกับเพื่อนก็งง
ถอดเสื้อผ้าแก้ผ้าตอนไหนแล้วทำไมถึงต้องไปวิ่งอยู่กลางถนน
ทีนี้คนขับรถบรรทุกก็คงงว่ามีคนแก้ผ้าวิ่งมา
คือเขาชะลอแล้วนะแต่ก็คือแบบวิ่งไปวิ่งมาจนแบบมาโดนชนจนได้
ต้องดูแนวทางการสืบสวนไม่ใช่ว่าถูกจี้ถูกปล้นมาก่อนนะ